ฝนครับ ค่ะมากัดกันให้สะบัดกับพวกเราสองคนใน
คู่กัดสะบัดข่าวเสาร์อาทิตย์
วันนี้อยากอยากร้องเพลงจังเลยอะ
มาเจอมาเจอพร้อมกันวันอาทิตย์
พร้อมสะกิดจิกกัดสะบัดข่าวไม่ขาดสาย
เรื่องไหนดีข่าวไหนโดนเล่ากระจาย
อยู่กันยาวไปหนึ่งชั่วโมง
นี่ มันต้องให้ได้แบบนี้

ก็จะยอมได้ยังไงล่ะคุณมีภรรยาอยู่แล้ว

อะไรล่ะ คิดอะไร
สียดายเนอะเรามีภรรยาซะแล้ว
คุณผู้ชมครับส่งไลน์มาพูดคุยส่งกำลังใจกันได้นะครับ

รอรอดูคอมเมนต์ของแฟนๆคุณผู้ชมอยู่นะคะ
วันนี้นะครับจะมีเรื่องอะไรบ้างนะครับ

ในสบัดข่าวเด็ก
ชาวบ้านภาวะคนตายติดติดกันเชื่ออาถรรพ์เมนขวางดวงอาทิตย์
สาวมีแสงประกายออกจากนิ้ว เชื่อบารมีพญานาคที่นับถือประทานพรให้
พิลึกพิลั่นแท็กซี่ร้องขอให้ผู้โดยสารผายลมให้ดมหน่อย
อ้างช่วยรักษาโรคไต
สนั่นวงการกล้วยเมื่อนำคอนโดราคา สาม ล้าน แลกกล้วยด่างอินโดขั้นเทพ
อ่าเรื่องนี้จะเป็นยังไงนะคะกลับมาตามกันต่อแบบชัดๆใน
คู่กัดสะบัดข่าว

คู่กัดสะบัดข่าวนะครับ คุณผู้ชมครับอย่าลืมนะครับ
ส่งข้อความมาได้ทางหน้าจอทีวีนะครับ

อยู่จังหวัดไหนกันบ้างทำอะไรกันอยู่เอ่ยนะครับโอเค
อะคุณฝนครับ ค่ะช่วงนี้มีอะไรคะ
ช่วงนี้ถ้าเกิดว่าใครที่รู้สึกว่าดวงไม่ค่อยจะดีนะหรือว่าดวงเริ่มจะตกตกไป
ลองไปทำพิธีกรรมโบราณแบบนี้ดูนะครับเผื่อชะตาชีวิตของคุณจะดีขึ้น

และนี่ก็คือพิธีค้ำต้นโพนะฮะต่ออายุด้วยพิธีตวงข้าว
เป็นพิธีโบราณที่สืบทอดกันมานะฮะ ซึ่ง หนึ่งในผู้ทำพิธีนี่ก็คือ
พระจารุธรรมโมพระลูกวัดวิเวกวนาราม
อำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชศรีมานั่นเองนะฮะท่านเล่าว่าอย่างนี้
พิธีนี้นะครับนิยมทำกันทุกวัดนั่นแหละ
เป็นพิธีกรรมที่สืบทอดกันมาตั้งแต่โบร่ำโบราณ
ทำเพื่อเสริมดวงต่อชะตาปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกจากชีวิตให้ไปให้ไกล
ออกไป ออกไปเออจะแก้เคล็ดด้วยการนำข้าวเนี่ยนะฮะ
ข้าวสารเนอะที่เห็นเนี่ยข้าวสารข้าวสารมาเป็นก่อมาเป็นรูปร่างคนแทนกระดูก
นะครับแล้วก็พร้อมกันนั้นก็วางเหรียญทั้งหมดเนี่ยเป็นเหรียญบาทเนี่ยนะครับ
สามสิบสองเหรียญด้วยกันก็เปรียบเสมือนอวัยวะของคนเราทั้งหมดสามสิบสองประการนั่นเอง
และพิธีนี้นะฮะก็จะนิยมทำกันในช่วงเช้าประมาณสักสิบโมงครึ่ง
ค่ะนอกจากมีการนำข้าวเนี่ยมาก่อเป็นร่างคนแล้วเนี่ยนะครับ
ก็ยังมีการปั้นกองดินให้เกินอายุหนึ่งปีอ่ายังไงค่ะ

เพิ่งอายุยี่สิบห้า

แล้วนอกจากนั้นเนี่ยนะครับก็ยังนำสายสินเนี่ยกับไม้งามเนี่ยนะครับ

สวดเป็นสวดตายใช้พระสวดทั้งหมดเนี่ยก็คือเก้ารูปด้วยกัน
เชื่อว่าใครที่ทำพิธีนี้แล้วเนี่ยนะครับหากมีอาการป่วยหนักเนี่ยอาการก็จะดีขึ้น
หรือการงานที่มันแย่ลงไปงานเราหายเหลือเกินลองไปทำดู
จะดีขึ้น ก็งานก็จะดีขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ
จริงแล้วเนี่ยเราก็มีความเชื่อนะเราก็เกิดเป็นคนไทย

มันก็เหมือนเป็นการแบบค้ำชูค้ำชูเราด้วยอะไรประมาณนี้นะคะ
ก็ทำแล้วสบายใจก็ทำนะคะ จ้ะ
ใครก็รู้ว่าดนตรีในงานแห่นาคเนี่ย
มันมันม่วนขนาดไหนนะมันสนุกขนาดไหน
นาครูปนี้ก็อดใจไม่ไหวเหมือนกันค่ะคุณ

โอ้โหพี่นาคจ๋าพี่นาคเก็บกดอะไรหรือเปล่านะคะ
ก็ดนตรีมันมันขนาดนี้ใครมันจะอดใจไหว
จะให้นาคนั่งอยู่เฉยไม่ได้หรอกนะ

ขอร่วมแจมแบบสุดสวิงริงโก้เลยนะคะ
เรียกได้ว่าเป็นการปลดปล่อยก่อนถวายตัว
เข้าสู่ร่มกาสาวพัฒน์ยังไงล่ะ

เรื่องแบบนี้ก็ถือว่าไม่แปลกนะคุณผู้ชม
เพราะนี่ถือว่าเป็นการทำให้นาคมีความสุข
ก่อนที่จะได้ปล่อยตัวค่ะเข้าสู่ร่มกาสาวพัฒน์

มันเหมือนกับการที่แบบทุกคนเข้ามา

เดี๋ยวท่านต้องไปสงบอยู่ในร่มผ้ากาสวพัฒน์ เพราะฉะนั้นเนี่ย
แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นเต้นเพลินเลยนะพ่อหน้า
ไม่รู้เข้าไปจะลืมขานนาคหรือเปล่า

จะว่าไปนะฝนก็เคยไปลำหน้านาคแบบนี้นะ
เขาบอกใครที่ได้ไปรำหน้านาคแบบนี้

เดี๋ยวครู่สักครู่พักสักครู่
เดี๋ยวรูปช่วงหน้ามีอะไรเด็ดมาให้ดูกันอีก
อย่าพลาดอย่าหมุนช่องหนีไปไหนนะคะ

เย้ มา สะบัดกัน ต่อ ค่ะมา สะบัดข่าวกันต่อเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
มาพูดถึงเรื่องความเชื่อกันบ้าง
เคยได้ยินความเชื่อเรื่องการสร้างเมนกันไหมฮะ

ทำให้คนตายเนี่ยติดติดกัน

ก็คือจริงแล้วมันก็เป็นความเชื่อที่แบบบอกต่อกันมา

ใช่อย่างที่จังหวัดปราจีนนี่นะครับตอนนี้
มีคนตายติดต่อกันหลายศพ

ก็เราไปหาคำตอบกันนะฮะ
กับท่านพระครูอุดมธรรมธารีนะครับ
เจ้าคณะตำบลหาดนางแก้ว
และเจ้าอาวาสวัดวังบัวทองนะครับบอกว่าเรื่องการเสียชีวิตเนี่ย
สามถึงห้า คนต่อเดือนเนี่ยถือว่าเป็นปกติ อ้าวเหรอ
เพราะผู้เสียชีวิตเนี่ยส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุครับคุณ
ผู้สูงอายุ ส่วนเรื่องอาถรรพ์เนี่ย
มันก็มีเรื่องเล่านะคุณฝนนะ ยังไงคะ
อาจจะเกิดจากเมนหลังเก่าที่สร้างอยู่ตรงหน้าวัดก็เป็น ได้ อ่า อ่า
เพราะตามความเชื่อเนี่ยว่าการสร้างเมนที่หน้าวัดเนี่ย
มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีตอนนั้นเนี่ยมีคนเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุ
ติดต่อกัน สามถึงสี่ ราย แบบติดติดติดติดติดติดกันเลยอย่างเงี้ยฮะ
ก็คือแบบว่าเหมือนสร้างเมนไว้หน้าวัด เหมือนเรียกคนเข้ามา หน้าวัด
ประมาณนั้นคุณตามความเชื่อนะฮะแล้วต่อมาสิบปีก่อนนะฮะ
ทางวัดและชาวบ้านเนี่ยได้ว่าจ้างช่างให้มารื้อเมนที่อยู่หน้าวัดทิ้งไป
แล้วก็สร้างเมนหลังใหม่ขึ้นมา หลังที่ชาวบ้านเชื่อกันว่ามีอาถรรพ์เพราะ ค่ะ
ขวางดวงอาทิตย์ครับ โอ้ยยังไงเราก็อยากเห็นนะ
มันขวางยังไงอะค่ะ ลื้อหลังเก่าไปแล้วนะ
นี่คือหลังใหม่นะฮะ อันนี้เราก็ไปถามพระปิ่นครับ ค่ะ
พระปิ่นก็คือท่านสันตจิตโตนะฮะ
สันตจิตโตนะครับเป็นพระลูกวัดฮะก่อนหน้านี้มีข่าวบอกว่า
ก่อนที่จะมีคนเสียชีวิตเนี่ยจะมีคนมากระซิบข้างหูพระปิ่น
อ่า ซึ่งพระท่านก็บอกว่าไม่ใช่โยมไม่ได้เป็นอย่างนั้น
ไม่ได้มีคนมากระซิบ แต่จะมีปรากฏการณ์อย่างหนึ่งนั่นก็คือ อ่า
ในตอนกลางคืนประมาณสักสองสามทุ่ม พระปิ่นเนี่ยนะครับ ค่ะ
จะเห็นดวงไฟดวงใหญ่เป็นแสงสีขาวใสสว่างจ้า
อ่า จากโกรธอัฐินี่ฮะตามรูปเลยเนี่ย
ตามกราฟิกที่เราขึ้นให้เนี่ยนะฮะ แสงใสๆเนี่ยนะฮะ ค่ะ
ออกมาจากโกรธอัฐิข้างเมนเผาศพแล้วหลังจากแสงประหลาดนั้นเกิดขึ้นเนี่ยนะครับ
ภายในสองสามวันก็จะมีคนเสียชีวิตทันที อ่า
และศพก็จะถูกนำมาตั้งสวดไว้ที่วัดครับ ค่ะ
แต่ว่าทางด้านหมอปลามือปราบสัมภเวสีนะคะฟันธงค่ะว่าเรื่องนี้ไม่น่าจะใช่อาถรรพ์นะ
ไม่น่าจะเป็นอาถรรพ์สร้างเตาเผาขวางดวงตะวันอะไรนั่นหรอกแต่เกิดจากคนที่เสียชีวิตเนี่ย
มีอายุมากแล้วนะคะหมอปลามองว่าเมื่อคนสูงอายุเสียชีวิตไปคนหนึ่ง
เพื่อนร่วมรุ่นหรือว่าอายุใกล้ๆกันน่ะก็จะเกิดอาการเรียกว่าจิตตกค่ะ
เพื่อนเราแบบเอ้ยเพื่อนเราไปแล้วเฮ้ยแล้วเมื่อไหร่เราจะไปเนี่ย
เมื่อไหร่จะถึงเวลาเราเนี่ยมันก็เครียดไงคะ อืม
เดี๋ยวไปฟังเสียงหมอปลานะคะ
เมื่อคนสูงอายุตายไปคนหนึ่งเพื่อนรุ่นเดียวกันหรือเพื่อนรุ่นใกล้เคียงกัน
มันก็เกิดอาการตอนเฮ้ยเพื่อนกูไปแล้วเมื่อไหร่กูจะไป มันก็มีผลทำให้คนเหล่านี้
อาจจะคิดมากและก็เสียชีวิต นะฮะ
เพราะสร้างเตาเผาศพฝางตะวันไม่มีปัญหาหรอกฮะ
แต่ถ้าพูดขวางหู นี่แหละครับ มีปัญหาแน่
เออ เออ เนี่ยขวาง เขาอะเนี่ยนี่ไง นี่ไงอย่างที่บอก เนี่ย
ไอ้ขวางหูเนี่ยไปได้เร็วมากเลยล่ะเดี๋ยวก็ไปเลยล่ะ
บางทีมันเป็นความจริงนะบางทีคำคำหวานอะ
มันมันมันอาจจะขมใจก็ได้ อ่าเพราะฉะนั้นคำขมมันอาจจะหวานก็ได้ อ่า
นะประมาณนั้นอะไรอย่างนี้นะครับเอางานนี้นะครับ
เราก็สามารถมองได้สองมุมนะคุณผู้ชมนะ
มุมวิทยาศาสตร์ก็คือการเสียชีวิตเนี่ย
เกิดขึ้นได้เสมอกับผู้ที่สูงวัยนะครับส่วนในแง่ของความเชื่อเนี่ยค่ะ
เราก็เชื่อกันมาตั้งแต่โบร่ำโบราณแล้วนะครับ
เพราะฉะนั้นก็ใช้วิจารณญาณกันแล้วกันนะครับ
ก็เป็นกำลังใจกับผู้สูงอายุแล้วกัน ผู้สูงอายุก็คือสู้นะ
ครับครับ ยังไงก็ขอให้ดูแลตัวเองให้แข็งแรงไว้ก่อนนะคะ
พาไปดูคลิปนี้ค่ะมีสาวคนนึงค่ะเขาโพสต์คลิปตัวเอง
เขาบอกว่านิ้วเขาเนี่ยมีลำแสงออกมาเออเธอเชื่อว่าเป็นเพราะว่า
พญานาคที่เธอนับถือมาให้พร อ๋อ ไปดูค่ะ
ยังไง เห็นไหมคะ มันก็เป็นเป็นของมันไปเอง เป็นของเขาโดยธรรมธรรมชาติ
เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ นะฮะ แต่ว่า ลักษณะของมือ
มือมันจะเบา ก็จะทราบว่าถ้าถ้ามือเบาเนี่ยเหมือนบารมีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ที่ที่ท่าน ประทานพรหรือว่าท่านบารมีของท่านเนี่ย
อยู่กับตัวเราอะนะคะ มันก็จะมีแสงอยู่ที่มือเนี่ยค่ะ
แต่ว่ามันจะไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยแล้วแต่ว่าจังหวะที่ออยจะเจอหรือเปล่าจะเห็นแบบเนี้ย
เหมือนจังหวะให้ต้องได้เห็นก็ต้องได้เห็นอย่างเงี้ยค่ะ อ่าเห็นไหมคะเห็นไหมคุณเอ
เห็นไหมมันเป็นลางนะเป็นแสงลางอยู่ที่นิ้วนิ้วชี้แล้วก็นิ้วกลางนะคะ
หญิงสาวคนนี้นะคะได้โชว์มือขึ้นมาข้างหนึ่ง
โดยสังเกตที่ปลายนิ้วเนี่ยจะเห็นว่ามีลำแสงจางๆค่ะออกมาจากนิ้ว
ซึ่งเธอเองเนี่ยก็ได้อธิบายว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เธอเคารพอยู่นะคะ
นี่นะ ไม่เพียงเท่านั้นนะเวลาที่แบบมือที่เปล่งเปล่งแสงออกมาเนี่ย
จะรู้สึกว่ามันเบาด้วยอ่าเขาก็เชื่อว่าเนี่ยคืออิทธิฤทธิ์นะคะ
ของท่านปู่ศรีสุโธแล้วก็พญานาคราชทั้งสี่ตระกูล เหมือนมาให้พรเธออะไรประมาณนี้ค่ะ
เราวงไว้ให้ตอนนี้นะคุณผู้ชมนะลองดูใกล้นะฮะลองเพ่งดูซิว่าคุณเห็นไหมครับนะ ค่ะ
ด้านรองศาสตราจารย์ดรวีรชัยพุทธวงศ์นะคะ หรือว่าอาจารย์ออสเนี่ยค่ะ
จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะได้ออกมาอธิบายถึงเรื่องนี้ในเชิงวิทยาศาสตร์ด้วย
เราไปฟัง อาจารย์กัน ค่ะอะไร ใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ แต่ถ้าเราดูลักษณะเงา
ก็คือแสงเนี่ยเข้าด้านนี้พอดีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าน้องเอามือลงมาใต้คางนิดหน่อย
แสงนี้ก็จะหายไปเลย เพราะฉะนั้นไม่ได้เกี่ยวกับแสงพญานาคอะไร
ไม่ได้เกี่ยวกับแสงที่อยู่ดีๆมันออกจากมือของน้องได้อย่างไรนะครับ
มันคือแสงแดดที่น้องเอามือไปรับมันบังมัน แล้วก็ติต่างว่ามันคือแสงที่ออกจากปลายเล็บ
แสงที่ออกจากมือมันคือแสงพญานาคนะฮะก็คือโยงกันคนละเรื่องเดียวกันนะครับ
เพราะนั้นก็โปรดใช้วิจารณญาณ
สรุปแล้วที่อาจารย์บอกก็คือไม่ใช่แสงจากพญานาคนะคะ
แต่ว่าเป็นแสงแดดนี่แหละเหมือนเป็นแสงเงาที่มาตกกระทบนะคะ
ไม่ได้เกี่ยวกับพญานาคแต่อย่างใดแต่ก็อย่างที่ว่าล่ะค่ะ
มันเป็นทั้งความเชื่อส่วนบุคคลแล้วก็เป็นความเชื่อของทางวิทยาศาสตร์
เนาะเพราะฉะนั้นก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
เพราะฉะนั้นเราก็ตัดสินอะไรไม่ได้เนอะเขาศรัทธานะคะ
เขารู้สึกด้วยไงว่ามันเบามือมันเบา
เราก็ไม่รู้ว่ามันยังไงภายในจิตใจเขา นะ
จบเรื่องของคุณไปแล้วมาดูเรื่องของผมบ้างครับคุณ

ไปดูคลิปนี้กันฮะมีโชเฟอร์แท็กซี่นะสิคุณฝน

เขายื่นข้อเสนอให้กับผู้โดยสารครับคุณ

ให้ผายลมให้ดมหน่อยแลกกับการลดค่าโดยสาร

โอ๊ยไม่เอา

ทำไมครับ ก็พี่จะได้ไม่ต้องไปโรงพยาบาลให้ให้หมอสวนนะ

ว่าแบบคุณ ลุงกินพวก แบบว่า ไม่ ไม่ได้หรอกน้อง
น้องไม่น้องไม่เข้าใจหรอก คนต้องไป

ตดถ้าได้ขี้ออก อ๋อแล้วคือถ้าถ้าลุง
นี่ก็เพิ่งได้ยินครั้งแรกในชีวิตรักษาโรคไตด้วยการผายลม
นี่คือเสียงพี่แท็กซี่นะฮะกับผู้โดยสารจริงเลยนะครับ

แล้วยื่นข้อเสนอให้กับผู้โดยสารครับบอกว่าน้องผายลมให้พี่หน่อย
แลกกันลดค่าโดยสารให้ด้วยนะถ้าเกิดว่าน้องผายลมออกมา
จนผู้โดยสารชายเนี่ยนะฮะทนไม่ไหวคุณหยิบโทรศัพท์ครับ
บันทึกเสียงเอาไว้ก่อนที่จะมาร้องเรียนเพจจอสอร้อยนั่นเองนะฮะ
จริงแล้วเนี่ยเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อต้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะ
เจ้าของคลิปเนี่ยนะฮะก็เรียกแท็กซี่ตามปกติ
ในช่วงตีสามกว่าๆจากหน้าห้างสยามเอ่อเอ้ยหน้าห้างสามย่านมิตรทาวน์นะครับ
แต่พอขึ้นรถโชเฟอร์ก็ชวนคุยนู่นคุยนี่ไปนะฮะ
ถามเรื่องห้องน้ำระหว่างทางบ้างละนู่นนี่นั่นนะครับ
แล้วก็เล่าว่าตนเนี่ยเป็นโรคไต หมอสั่งห้ามกินผักและผลไม้
ขับถ่ายเองก็ไม่ได้ต้องไปพบแพทย์ให้ช่วยสวนทวารหนักให้ถ่าย
แต่จู่ก็พูดอีกว่ามีอีกหนึ่งวิธีที่ทำให้ขับถ่ายได้
เป็นศาสตร์ใหม่ เรียกว่า ผายลมบำบัด โอ้โห
ผายลมบำบัดเป็นศาสตร์ใหม่นะโอ้ไม่น่าเราไม่เคยได้ยินไง
หากได้ดมกลิ่นผายลมเนี่ยนะฮะ จะทำให้ปวดท้องแล้วถ่ายขึ้นมาทันที
จึงหันมายื่นข้อเสนอให้กับผู้โดยสารผายลมไม่ดมหน่อยน้อง
พี่อยากดมของน้องเหลือ เกิน จากนั้นโชเฟอร์แท็กซี่นะฮะก็ผายลมออกมา โอ้ ตาย แล้ว
ให้ดูเป็นตัวอย่างด้วย Sample ด้วย โอ้ ตายแล้ว เออ ไม่ได้ครั้งเดียวนะฮะ
ตามนี่ผู้สื่อข่าวบอกว่าหลายครั้งมากด้วยทำเป็นตัวอย่างให้น้องดู
พร้อมกับหันมาถามว่า เนี่ย ที่ตดแล้ว น้องได้กลิ่นไหม ค่ะ เออ
เออคือคืออันนี้ไม่ใช่แล้วอะถ้าถ้าเป็นเราเราต้องลงจากรถแล้วนะ
คืออาจจะแบบ มันเป็นความเชื่อยังไงอะ เดี๋ยวก่อน แล้วที่เขา
เล่าแล้วที่เขามาเล่าเขาบอกว่าก่อนหน้านี้มีนักศึกษาอีกคนหนึ่งเป็น ผู้หญิงด้วย เออ เอ
นางนางผายเก่งมาก นางผายตลอดทาง

งานนี้นะครับพี่ฝนผมยังกลัวเลยผมพูดจริงๆผมก็กลัวนะ
ถ้าเกิดว่าทำเอาผู้โดยสารชายคนนี้ถึงกับอึ้งแล้วปนภาวะคุณ

ส่งคลิปเสียงนี้มาร้องเรียนทางเพจจอสอร้อย
แล้วก็มองว่าการกระทำแบบนี้มันถือว่าเป็นการคุกคามนะคุณ

มาบังคับให้ผมผายลมได้ยังไงล่ะพี่
เราไม่ปวดน่ะ เออแต่มันก็ไม่ได้นะปวดก็ไม่ได้อะ
เออ ก็อยากจะถามหมอเหมือนกันนะคะว่ามันช่วยได้จริงๆเหรอเป็นศาสตร์ใหม่จริงๆ

เออเราก็ไม่อยากจะเชื่อนะแต่เราก็อยากจะพิสูจน์เหมือนกัน
แล้วน้องคนนี้นะก็เลยบอกว่าทางจอสอร้อยนะฮะก็เลยเร่งให้หน่วยงานเนี่ยนะฮะ
ที่เกี่ยวข้องลงมาตรวจสอบพฤติกรรม นะฮะว่า ตดเนี่ยสอบพฤติกรรมอะไรกับแท็กซี่คนนี้บ้าง
เอางี้เราก็เราเราพยายามแบบว่าเออแบบตรวจสอบแท็กซี่ดีกว่าว่าเออมีอะไรนะมีบัตรประจำตัวมีอะไรที่ถูกต้องหรือเปล่าอะ
คุณถ้าเขาเป็นอย่างนี้แล้วเขาแก้ไขอย่างนี้ได้ เนี่ยผมว่า ผมอยากเจอหมอแล้วเนี่ยผมอยากรู้ว่ามันเป็นจริงหรือเปล่า แก้ไขยังไงอะ
ถ้าเป็นจริงนะคุณนะ อุ้ยผายลมของเรามีราคาเลยนะ อัดกระป๋องไง เออ คุณจะทำอะไร อ้าย ไม่เอาอะขมคอเลยไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
ไปไปไปข่าวอื่นกันต่อดีกว่านะเดี๋ยวคุณผู้ชมจะทานข้าวไม่ได้เพราะที่มันใกล้อาหารเย็นแล้ว ครับ
ครับครับขอโทษครับคุณพ่อคุณแม่ครับ อ่าน นะคะอะมาพูด ถึงเรื่องอะพูดถึงเรื่องการกินก็พูดถึงเรื่องนี้เลยค่ะ
มันเป็นกระแสอยู่ค่ะ การกินหมึกสด หรือว่าหมึกช็อตนะคะ ตอนนี้ไม่ใช่แค่ดราม่าสงสารหมึกตัวน้อยๆเท่านั้นนะ

จากกระแสกินหมึกสดหรือว่าหมึกช็อต
ลงโซเชียลอย่างมากเลย จนเกิดดราม่าว่าอร่อยหรือสงสารนะคะ จากการนำปลาหมึกเด็ก
ใช้คำเนาะปลาหมึกเด็กหรือหมึกเล็กมากินเนี่ย
เราจะไม่พูดถึงการกินว่ากินยังไงนะ
แต่ว่าการกินหมึกสดแบบนี้ก็มีความเสี่ยงค่ะ
ก็คือเจอเชื้อโรคแล้วก็มีโอกาสเจอพญาติ

ไม่ใช่มันซ่อนอยู่ข้างในนี่มันออกมาให้เห็นเลย
หลังจากนั้นก็มีแพทย์แล้วก็กรมอนามัยเนี่ยออกมาเตือนภัยด้วย
ถึงการกินหมึกสดเนี่ยก็คือว่ามันโอ้โหมันมันมีโทษร้ายแรงมากเลยนะ
ถ้าเกิดเจอเชื้อโรคหรือว่าเจอพญาติถ้ามันขึ้นสมองไปนะ

ได้โพสต์ไว้เกี่ยวกับโอกาสที่จะเจอเชื้อโรคแล้วก็พยาธิอะนิซาคิสนะคะ
ซึ่งหน้าตาก็คล้ายไส้เดือนนะ
ตัวเล็กประมาณ สองถึงห้า เซนติเมตรเนี่ย
พยาธิเนี่ยมันอาจจะชอนชัยเข้าไปตามทางเดินอาหารแล้วก็อยู่ในลำไส้

นี่เป็นภาพนะคะพยาธิอนิคาซิสนะคะ
นี่คุณดูดูดูดูดู ใช่ใช่ แล้วมันไม่ได้เจอแค่ตัวเดียวนะ

ก็ได้ออกมาเตือนเช่นกันว่าหากท่านกินอาหารพวกนี้แล้ว
ปวดมีอาการแบบนี้นะปวดท้องคลื่นไส้อาเจียน
หลังจากกิน หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง หรือว่า หนึ่งถึงสอง วันเนี่ย
ถ้าเกิดอาการแบบนี้สงสัยได้เลยนะว่าท่านอาจจะติดพยาธินี้เข้าไปแล้วนะคะ
เพราะฉะนั้นเรื่องกินหมึกสดก็เตือนไว้ก่อนเถอะ
กินอะไรที่มันสุกๆดีกว่านะ คะจะปลอดภัยกว่าจ้า เผา
เผาไว้ก่อนนะครับคุณผู้ชมครับ
เพราะว่าตอนนี้อันตรายจริงนะพอเรารู้แล้วนะครับ
ในตอนนี้เรารู้แล้วว่ามาทีแล้วมาเป็นก้อนเลยน่ากลัวมาก
อันนี้ไม่ได้ไม่ได้ซ่อนอยู่ในเนื้อด้วยนะ

ออกมาข้างนอกให้เห็นเลย โอ้ยน่ากลัวมาก อืม

มีคนเจออำพันธ์ทะเลที่อำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสครับ
งานนี้ฮือฮากันเลยเพราะว่าเป็นครั้งแรก
ที่มีคนเจอในทะเลแถบนี้ครับ อุ้ย นี่นี่นี่นี่นี่นี่นี่คืออำพันทะเล

นี่ไงหรือขี้วานนะฮะหรือว่าอ้วกวานนั่นเอง

มีชาวบ้านไปพบในทะเลตากใบจังหวัดนราธิวาส

เป็นก้อนรูปร่างรีแบบนี้นะฮะสีครีมปนเหลือง
บางส่วนเนี่ยนะครับเป็นสีน้ำตาล
ผิวมันคล้ายกับเคลือบด้วยน้ำมัน

แต่ละก้อนเนี่ยนะฮะมีน้ำหนักลดหลั่นกันไป
ก้อนใหญ่สุดเนี่ยนะครับมีน้ำหนักถึงสิบหกกิโลกรัม

ส่วนก้อนเล็กนี่นะครับหนักประมาณห้ากิโลกรัม
ห้ากิโลกรัมก็ไม่น้อยนะคุณ

คุณชุลีพรผู้ผลนะครับลูกสาวของเจ้าของบ้าน
เล่าให้เราฟังอย่างนี้ครับว่าได้อ้วกวานพวกนี้นะครับ
มาจากลูกจ้างปอกมะพร้าวของที่บ้าน
ออกเรือไปหาปลาที่ทะเลปากอ่าว

แล้วก็ไปพบเห็นไอ้ก้อนพวกนี้ลอยน้ำอยู่
มันก็มีลักษณะแปลกเอ๊ะก็จึงเก็บขึ้นมาดูไงคุณ
พอเห็นครั้งแรกเนี่ยรู้สึกว่าคุ้นว่าเอ๊ะอ้วกวานหรือเปล่านะ

เขาเคยเห็นนะเขาน่าจะเคยเห็นผ่านตาไง

ก็เก็บมาแล้วก็มาเปิดอินเทอร์เน็ตดูมาค้นหาข้อมูลนู่นนี่นั่น

ถามผู้เชี่ยวชาญในโลกโซเชียลครับ
ได้ข้อมูลเกี่ยวกับการวิธีพิสูจน์

เขาบอกว่าให้ตัดชิ้นส่วนของก้อนอำพันธ์ทะเลหรือว่าอ้วกวา
นำไปใส่ช้อนนะฮะแล้วก็ลองไปลนไฟดู
ก็พบว่าก้อนอำพันธ์ทะเลเนี่ยนะฮะ

เป็นสีน้ำตาลแบบนี้เลยนี่นี่กำลังทำให้ดูอยู่นี่ฮะ

พบว่ามีกลิ่นหอมคล้ายกับกลิ่นเทียนไขเผานั่นน่ะคุณ

เขาก็เลยจึงมั่นใจเลยบอกว่าก้อนที่พบเนี่ย
มันเป็นอำพันธ์ทะเลจริงคุณฝน

วกวานของแท้เลยคุณ

มีคุณ นี่ไงคุณดูนี่เขา ลอง ชั่งดูเนี่ยเหรออุ๊ยก้อนใหญ่
อันนี้ก้อนใหญ่นี่ไงนี่นี่นี่ อ่าค่ะ
ตอนนี้นะฮะหลายคนนะฮะสนใจมาดูเพราะว่า
มันเป็นของแปลกโดยทางเจ้าของเนี่ย
กำลังส่งชิ้นส่วนให้กับเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญของมหาวิทยาลัย
สงขรานครินนะครับตรวจสอบ

แล้วก็หากมีคนสนใจที่จะซื้อเพื่อไปผลิตน้ำหอมนะครับ
หรือว่าตกแต่งกลิ่นเครื่องดื่มวายเนี่ยก็ยินดีขายนะฮะ
งานนี้ก็ต้องดูกันให้ดีก่อนแล้วก็เช็คกันให้ชัวร์เลย
เพราะว่าคุณรู้ไหมถ้าเป็นอำพันธ์จริงนะ
มูลค่าเนี่ยสูงนะฮะ
กิโลกรัมนึงเนี่ยเป็นล้านนะคุณ
นี่ถ้าเราไม่ ถ้าเราไม่เห็นข่าวนี้เรา เริ่ม
หมื่นพันมีหมดเลยถ้าใหญ่อย่างนี้บางทีเป็นล้านอะ
อ่าเราก็รู้สึกว่าถ้าเราเดินผ่านเราก็ต้องไม่สนใจแน่เลยเนาะ

ก็คิดว่าเป็นแบบเหมือนหินโสโครกอะไรอย่างนี้
คือเราก็ไม่ได้คิดว่าจะเป็น นะของมีค่าขนาดนั้น

แล้วอ้วกคนมีค่าไหมอะ

ไปต่อเถอะผมก็ไม่รู้จะตอบคุณยังไง

อ้วกผมมีค่าไหมผมก็เห็นทีไรผมก็อ้วกทิ้งทุกทีอะคุณ

ไปดูข่าวนี้ของฝนค่ะโอ้โหราคาแบบไม่ต้องพูดถึงเลย
กล้วยกล้วยอินโดแดงนะคะกล้วยด่างนะคะ
สวยมากสวยขั้นเทพสวยถึงขั้น
มีคนเอาคอนโดราคาสามล้านมาแลกเลย

ที่ตำบลเพอำเภอเมืองจังหวัดระยองนะคะ

สูงประมาณสองเมตรมีใบทั้งหมดเจ็ดใบ

ซึ่งต้นนี้นะคะเป็นหน่อที่แตกมาจากต้นพันธุ์
ราคาสิบล้านบาท

คือเคยขายไปแล้วก็จนเป็นข่าวโด่งดังนะตอนแรกเนี่ย
ก็เตรียมจะเก็บต้นนี้ไว้เป็นแม่พันธุ์เหมือนกัน
แต่เนื่องจากมีคนสนใจนะคะเดินทางมาดู
คือตั้งราคาไว้ที่ห้าล้านบาท นะต้นนี้นะ ฮะ
แล้วก็มีการแบบต่อลองกันไปต่อลองกันมานะคะ

ด้วยสนนราคาที่ สามล้านบาทนะคะ
ซึ่งนายนิรินาศนะคะอายุห้าสิบปีเจ้าของสวนเนี่ยบอกว่า
ต้นกล้วยแดงอินโดต้นนี้จัดว่าสวยขั้นเทพเลย
สวยที่สุดในสวนเลยนะคะสวยที่สุดในซอยเลย
เพราะว่ามีลายพิเศษอยู่ในต้นเดียวกัน

จะเป็นลายตุ๊กแก ลายวากิว ลายเพ้นท์แล้วก็ลายฮาร์ฟนะคะ
โอ้โหภายในต้นเดียวนี้มีสี่ลายเลยนะ

และนางนิพาพรสุวรรณทัศน์อายุหกสิบสี่ปีภรรยานะคะ
ซึ่งเป็นอดีตข้าราชการประจำสำนักนายก
โดยนางนิพาพรเนี่ยค่ะได้เปิดเผยว่าตอนตนกับสามีเนี่ยไม่มีความรู้เลยเรื่องกล้วยด่าง
จนกระทั่งได้ไปเดินดูที่บูธนี่แหละค่ะแล้วก็รู้สึกประทับใจ
ก็คือต้นกล้วยต้นนี้คือเขาก็แบบว่าอุ๊ยสวยมากเลยเขาจะเอามาประดับบ้าน
พร้อมกับจะแยกหน่อขายด้วย อ่าเขาคิดดีนะ ฮะ ครับ
เบื้องต้นก็เลยได้ฝากทางสวนช่วยดูแลไปก่อนเพราะว่ายังไม่มีความรู้ นะคะอือฮึ
แล้วก็เดี๋ยวเขาจะส่งคนมาศึกษาดูแลแล้วก็นำไปเลี้ยงต่อที่บ้านพักย่านสายไหมนะคะ

สวยมากแล้วก็ต้นเล็กก็มีค่านั้นน่ะ จริงจริง

แต่ว่าก็ต้องตาดีดูดีต้องคนที่มีความรู้ด้วยเนาะ
เพราะว่าที่บ้านฝนก็มีกล้วยด่างเหมือนกันแต่ว่าขายไม่ได้นะคะ

เกรียมเลย นะคะ เออไม่มี ราคา เกรียมเลยเอาไหมล่ะสักใบไหมผมเอามาให้
ไม่เป็นไรค่ะแต่เขาออกลูกมาก็ได้กินอยู่นะ

วันนี้วันที่ สิบสาม
พรุ่งนี้วันวาเลนไทน์แล้วสิ เนี่ยมีเพลงของคุณด้วยไม่อยากให้ถึงวันวาเลนไทน์ แต่ทุกคนต้องถึงวันวาเลนไทน์นะครับ ใช่แล้วค่ะ
ต้อนรับวันวาเลนไทน์ด้วยความแปลกของขนุน ที่ออกลูก มาเป็นรูป หัว ใจ ใช่ที่ออก มาเป็นหัวใ จ
ฮันยองเซโยนะคะนี่คือขนุนหัวใจนะคะที่ออกลูกแบบว่าโอ้โหโดดเด่นน่ารักมากๆเลย
ขนุนลูกนี้นะคะอยู่ที่บ้านของนายบุตรอยู่ดีนะคะอายุเจ็ดสิบห้าปีอยู่ที่จังหวัดพะเยาค่ะ
ขนุนสายแบ๊วรักสายแบ๊วนี้นะมีขนาดรอบลำต้นประมาณหนึ่งคนโอบ
ใหญ่อยู่นะ สูงประมาณหกเมตรแล้วก็ออกลูกมาหลายลูกแล้ว ครับ
รูปทรงก็คือปกติทุกอย่างแต่มีอยู่ลูกนึงค่ะ
ที่ธรรมชาติเขาสร้างสรรค์มาแปลกแหวกแนวนะคะให้เป็นรูปหัวใจ
เสมือนกับว่าออกมาต้อนรับวันวาเลนไทน์ยังไงอย่างนั้นเลยนะคะ นะ
ยิ่งเป็นแบบลูกขนุนนี่แบบมันก็ชื่อดีด้วย ชื่อดีด้วย อืม
งานนี้อยากบอกกับขนุนนะคะว่าหัวใจเนี่ยบางครั้งธรรมชาติเนี่ย
ความสวยงามอาจจะไม่เห็นด้วยตานะคะแต่ว่ารับรู้ด้วยหัวใจ
น่ารักอะชอบอะ แล้วถ้าเขาโตขึ้นเนี่ยเขาก็จะจะสวยขึ้นอีกไหมอะมันก็จะแต่งขึ้นอีกเนาะ นะ
ไม่รู้ว่ารูปทรงเขาจะเปลี่ยนเปล่านะคุณแต่ว่ามันมาเป็นรูปเป็นทรงแล้วอะ
แต่คงไม่เปลี่ยนมากมายค่ะก็คือพอโตขึ้นหัวใจก็จะเบ่งบานอะไรประมาณนี้หรือเปล่าคะ
คุณฝนนะคุณฝนอันนี้คุณเบ่งบานหัวใจแล้วนะ

ผมจะบอกเลยบอกว่าผมมีอีกหนึ่งคลิปที่อยากให้คุณดู

คุณไปดูความแสบของลิงลบบุรีนะฮะ
ที่เขาบุกมาฉกชิงวิ่งราวของบนรถกระบะครับคุณ

รีนะคะที่บุกกันมาโอ้ยที่ท้ายรถกระบะนะคะ
หอบเอาทั้งขนมทั้งของกินทั้งผลไม้ไปหมดเลย
จากในคลิปก็ได้ยินเสียงเด็กผู้หญิงเนาะหวีดร้องด้วยความกลัว แล้ว อ่าแล้วคนที่ถ่ายคลิป เห็นไหม ว้ายตายแล้วตายแล้วตายแล้วแล้วคนที่ถ่ายคลิปพยายามที่จะเอาเท้าเขี่ยเขี่ยเขี่ยนะ เออแบบออกไปออกไปแบบว่าเกรงใจเขี่ยเบาๆ แล้วก็พูดว่าบอกแล้วอย่าให้มันเห็นกินนมอย่าให้มันเห็น เออก็กลัวเนาะซึ่ง โกลัว สิ มันดุอะคุณดูดิดูดูดู ดูดู เออ ฮะ เออใช่ อืม พสต์เองก็กลัวเองอะนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้ว
คนที่ถีบเนี่ยเขาเป็นนักมวยด้วยนะ เออชื่อว่าน้องบิวนะคะทอเทพสุทินนะคะแหมถีบได้แบบชัดเจนมากๆเลยอะคลิปนี้มีคนมาดูเยอะ
อะมาก บางคนก็แนะนำนะบอกว่าเด็กไม่ควรนั่งข้างหลังนะ เพราะเคยเจอกับตัวมาแล้วนะคะ ถูกลิงเนี่ยคว้าแขนจับไปกัดเลย ต้องเย็บถึง สี่ห้า เข็มเลย
เขากระโดดลงมาจากต้นไม้เลย แล้วก็มาแย่งของที่อยู่ในมือเรา
เพราะฉะนั้นระมัดระวังสักนิดนึง

มีเชื้อโรคในในน้ำลายด้วยนะ
เป็นบัตรทยักษ์เป็นอะไรไปเรื่องราวใหญ่โตเลย

ก็ไม่ใช่ความผิดของลิงเนาะ ไม่ใช่ความ
ถ้าเราไม่เอาขนมไปล่อเขาก็ไม่เข้ามาหรอก
ผมเคยเห็นขับรถกระบะผ่านตั้งแต่

ความน่ารักของเขาก็มีแหละมันก็มีแหละ
ลิงอ่างทองเป็นไงบ้างก็ไม่รู้เว้ย

ผมต้องกลับไปสืบแล้วคุณผู้ชมครับ

เป็นความน่ารักของลิงไปแล้ว
มาถึงช่วงน่ารักของผมบ้าง

เด็กรับปริญญากันก็ได้ของขวัญกัน

ได้อะไรคะ โอ้ยคุณได้
ไม่ธรรมดาได้เป็นปีกนางฟ้า ไปดูสิครับ
คุณเห็นไหมล่ะน่ะคุณฝนคุณเห็น

มาแล้วลูกยา
ชุดปริญญาที่หนูอยากได้

เป็นงานรับปริญญาของวิทยาลัยเทคโนโลยีภาคตะวันออกหรือ อีเทค นั่นเองนะคะ

ทำด้วยแบงค์พันธุ์ล้วน

เฉิดฉายให้คนอิจฉากันเล่น
ถามว่าปีกนางฟ้าชิ้นนี้พ่อแม่จัดให้มาเท่าไหร่ครับ

เธอบอกว่าไม่มากไม่มายหรอกค่ะคุณคะ
ก็ประมาณแค่ห้าแสนเท่านั้นเลยค่ะ
ครึ่งล้าน คุณ โอ้ย
ทั้งอิจฉาน้องทั้งเกลียดเสียงคุณเอด้วยนะคะ
นี่ไงดูดูเธอเดินเห็นไหมเฉิดฉาย
เด่นเลยนะ คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะไปเด็ดปริญญาของเขาหรอก
เพราะว่าเขาเคลือบมาอย่างดีคุณไม่เห็นเหรอ

ตาร้อนกันไปตามกันคุณก็ตาร้อนนะ
ร้อนมากเลยตอนนี้อิจฉามากเลย

ก็อืมเดี๋ยวจะพยายามเรียนให้จบอีกทีนึง
เวลาแห่งความสุขมันหมดเร็วขนาดนี้
นั่นน่ะสิ เนาะอยากเจอกันอีกเพราะฉะนั้นอ๋อตอนนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะ
กลับมาเจอฝนแล้วก็คุณเอได้ใหม่ในวันอาทิตย์หน้านะคะ
เพาะวันอาทิตย์นะครับส่วนวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับ
ก็จะเป็นหน้าที่ของคุณชนะและคุณชิสานะครับ
ค่ะ แล้วรายการต่อไปนะคะ อย่าลืมนะคะ
ติดตามพี่ป้องนวัดแล้วก็น้องจ๊ะนงพนีค่ะ
เขาจะพาเราไปหาเคล็ดลับความรวย
กับรายการเศรษฐีป้ายแดงค่ะ
และส่วนวันนี้นะครับเรามาปิดท้ายกันด้วย